เริ่มต้นสัปดาห์ใหม่พร้อมกับการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศที่ยังคงต้องจับตาอย่างต่อเนื่องนะครับ
ถึงแม้ว่าในช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาหลายพื้นที่มีฝนฟ้าขนองฟ้าร้องฟ้าผ่า
เริ่มมีลมเย็นมาพัดเอาความร้อนออกไปบ้าง
แต่ยังคงต้องระวังเรื่องของความร้อนอย่างต่อเนื่องนะครับ
เพราะว่าตอนนี้เองอากาศเย็นเข้ามาปกคลุม
ดังนั้นจึงทำให้ท้องฟ้าในบริเวณตอนกลางของประเทศไทยค่อนข้างที่จะปลอดโปร่ง
แดดในช่วงกลางวันค่อนข้างแรงเป็นพิเศษนะครับ
ซึ่งจากปัจจัยสำคัญก็คือพายุหนึ่งลูกที่ก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับ
ทำให้ลักษณะของความชื้นเข้ามาในเมืองไทยของเราค่อนข้างเยอะ
คือพายุที่เข้าไปประเทศญี่ปุ่นไปที่เรียบร้อยแล้ว
ตอนนี้สลายตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
สิ่งที่ตามมาก็คืออากาศเย็นอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะครับ
สีม่วงจะสังเกตว่ามีการแผ่เต็มพื้นที่บริเวณทางตอนบนของประเทศไทยนะครับ
พร้อมกับพายุฝนอีกหนึ่งลูกนะครับที่เกาะตัวบริเวณทะเลจีนใต้ตรงนี้

ในการดึงเอาลมหนาวจากบริเวณทางตอนบนลงมาในเมืองไทยของเรานะครับ
สังเกตว่าการเคลื่อนตัวของลมหนาวเข้ามาก็จะเข้ามาบริเวณพื้นที่ภาคอีสานนะครับ

ส่วนภาคเหนือจะเป็นกระแสลมที่มีบทบาทในบริเวณทางตอนบนนะครับ
เป็นกระแสลมในระดับสูงประมาณห้าเมตร
ดังนั้น ลักษณะของพื้นที่ภาคเหนือในระยะนี้ก็จะมีอากาศร้อนอบอ้าวมีฝนฟ้าขนองตามด้วยอากาศเย็น
เป็นพื้นที่เดียวที่ยังคงมีฝนอยู่นะครับ
ส่วนในบริเวณพื้นที่อื่นท้องฟ้าค่อนข้างโปร่งโล่ง
ฝนจะมาอีกทีหนึ่งก็คือการมาของพายุลูกนี้แหละครับ
ซึ่งคาดการณ์ว่าจะเข้ามามีบทบาทในช่วงต้นสัปดาห์หน้า
ทีนี้เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับว่าการเปลี่ยนแปลงหลังจากนี้เป็นอย่างไรกันบ้าง
นี่คือลักษณะการเข้ามามีบทบาทของอากาศเย็นนะครับ
ซึ่งอากาศเย็นอย่างที่บอกไปนะครับว่าการลงมาแต่ละครั้งก็จะทำให้เกิดฝนฟ้าขนองฟ้าร้องฟ้าผ่า
แบบนี้ยังคงมีอยู่นะครับปริมาณฝนอาจจะไม่เยอะเท่าไหร่
แต่ว่าสิ่งที่ต้องระวังก็คือความรุนแรงของสภาพอากาศนะครับ
อาจจะมีลมแรงแล้วก็อาจจะมีเรื่องของฟ้าร้องฟ้าผ่าซึ่งทำให้เกิดอันตรายได้
ช่วงกลางวันแดดค่อนข้างแรงแสงยูวีค่อนข้างแรง
ยังไงก็ระวังการใช้ชีวิตในกลางแจ้งด้วยนะครับ

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ